My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
ออมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ

เป็นวันสุดท้ายของสิ้นปีนี้

ไปเขาดาวน์กันแบบที่อื่นเลยนะ
แต่ว่าใครที่แบบว่าไม่มีแพลนไปไหน
ก็อยู่บ้านแล้วก็เปิดทีวีมานะ

เราก็จะมีเรื่องราวดีนำเสนอนะคะ

แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับการประมวลเหล่าแบบว่า
ผู้ชายค่ะที่ก้าวเข้าสู่รายการของเรานะคะ

ผู้ชายมาหาหัวกระเด็นนี่แห้งไม่ทำหน้ากันเลย

เราได้รวบรวมแบบว่าผู้ชายแบบขายเสียงไปแล้ว
วันนี้ค่ะเป็นผู้ชายสายฮา

สำหรับสาวคนไหนนะคะที่พลาดดูเทปไหนใครเข้ามานะคะ
เตรียมดูได้เลยรับรองว่าท้องแข็งแน่

คือหน้านิ่งแต่ลีลานี่เด็ดสุด

ก็คุณน้องไม่อยู่อะ

แต่อันนี้คือไม่ใช่เลยนะจะบอกว่าแหมทำไปได้
คือไม่ได้นำไปได้ผู้ชายนะเธอนำไปได้
เราก็ต้องเสียใจอะน้องอยากอยู่กับผู้ชายแบบว่าทุกคนที่มารายการเราเลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรวบรวมมาให้ดูแน่นอนนะคะ
หนุ่มสายฮาหน้านิ่งคนแรกเนี่ยนะโอ้โหขี้เล่นมากเลย
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะยิ้มจนแก้มปลีแก้มแตกกันไปเลยแหละ
ติดตามกันเลยไหมในช่วงผู้ชายในฝัน

ไม่รักไม่ได้แล้วค่ะเพราะเหล่าผู้ชายในฝันของเรา
ทั้งหล่อนิสัยดีและอารมณ์ดีไม่แพ้หน้าตากันเลยล่ะค่ะ
แหม่พูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงอดใจรอไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
งั้นเปิดบ้านด้วยผู้ชายคนนี้เลยค่ะ กับหนุ่มตีวิวิทย์
เราย้อนกลับไปถามในวันแรกที่เราคุยกันดีกว่าตอนนั้นน่ะ
ที่คุณตีบอกว่าชอบขี่รถ
บิ๊กไบค์ ใช่รถรถบิ๊กไบค์ที่ขี่นี่รถอะไร
เอ่อ Ducati Monster

แต่จริงๆผมผมผมมีอีกคันหนึ่งคันเล็กๆก็มีครับ

แล้วก็สมมุติ ให้น้องตีเป็นมอเตอร์ไซค์ ให้น้องตี เดี๋ยวพี่

ไม่ให้น้องฮันล้างก่อน

อ่า แม่เสือสาวของเรา ยังมีแวว อื้อหือ
โอ้

Okay. พอแล้ว ค่ะ โอ้โ ห

เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะชอบสไตล์ไหนคะ

อันนี้ เซ็กซี่แนว สันถิตเบา

นี่เซ็กซี่แนวซาดิสมากนะครับผม

ให้สามคำ อะไรมันจะเข้าขนาดนั้นอะ เฮ้ยจริงๆ

ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบว่าผู้ชายในฝันของเราหรือว่า

คือมันขำคู่เลยขนาดพี่กาวยังขำเองเลย

พูดเลยนะจัดหนักเลยแบบนี้

พูดเลยว่าแค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เราจะมาเพิ่มความหากันต่อ

ว่าผู้ชายในฝันของเราเนี่ยนะ

ก็ขำแล้วห้ามปิดช่อง ขำขำขำรอ

แต่ตอนนี้เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาต่อกันเลยค่ะ